ก็ที่ว่ามีกลุ่มก่อตั้งกลุ่มไทยพักดีเกิดขึ้นใช่ไหมฮะ

อันสืบเนื่องมาจากการมี ผู้ชุมนุมอย่างเงี้ยครับหรือว่านักศึกษาในตอนนี้นะครับ
ที่ว่าออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย
อย่างที่พวกนักศึกษาหรือว่าคนรุ่นใหม่กำลังเรียกร้องอยู่ในตอนนี้
เพียงแต่ว่าในบางประเด็นอย่างนี้ครับพี่มันมีการ จับจ้วงหรือว่ามินเมเกี่ยวกับสถาบันเบื้องสูงเนี่ยฮะ
ซึ่งเรารู้สึกว่าเราในฐานะคนไทยที่ว่าอยู่ใต้ร่มโพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แต่ราชการที่ก่อนจนมาถึงรัชกาลปัจจุบันนี้
เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเหมือนบุตรเหมือนลูกคนนึงที่ต้องทำหน้าที่ปกป้องพ่อของเรา
ซึ่งพ่อของเราอยู่ในฐานะที่ไม่สามารถจะมาชี้แจงหรือว่าอธิบายอะไรต่างได้
จึงมีการรวมกลุ่มเพื่อปกป้องพิทักษ์ไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์
เพราะว่าสถาบันพระมหากษัตริย์คือองค์ประกอบหลักสำคัญสำคัญของ สามสถาบันหลักของชาติ
ก็คือมีชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์จึงมีการรวมตัวแล้วก็ก่อตั้งกลุ่มนี้เกิดขึ้นมาครับผม
ประเด็นหลักที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าถ้าพี่เข้าใจผิดรีบแย้งนะคะคือส่วนของเนื้อหาหรือการขับเคลื่อนหลัก
เกิดขึ้นเพราะประเด็นการการมีข้อเสนอสิบข้อที่เวทีธรรมศาสตร์หรือเปล่า

มีส่วนนะครับเพราะว่าสิบข้อของธรรมศาสตร์ที่ว่ามีการเรียกร้องออกมา
ชัดเจนว่า ในบางข้อก็มีการดำเนินคดีไปแล้วกับบรรดาผู้ที่ว่าออกมาพูดในวันนั้นใช่ไหม
ซึ่งแน่นอนเราเข้าใจได้แล้วว่ามันผิดกฎหมาย
มีการหมิน เบื้องสูงหรือแล้วก็บางเรื่องเนี่ยฮะมีการนำข้อมูลไม่ใช่ความจริงหรือว่าบิดเบือน
อาจจะมีความจริงผสมแต่งเรื่องขึ้นมาอย่างเงี้ยฮะเข้ามาอย่างเงี้ยครับ
ทำให้เกิดสิ่งที่คนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยฮะลุกขึ้นฮือขึ้นมา ที่จะมาร่วมกับกลุ่มตรงนี้ อืม
จริงไม่ใช่ว่าก่อนหน้านี้ไม่ใช่ว่าไม่มีคนลุกขึ้นมาต่อสู้ในธรรมนองนี้นะฮะ
เรื่องของการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์เพียงแต่ว่าไม่มีการรวมกลุ่มเป็นเป็นเป็นกิจจลักษณะ
เขาก็จะมีการเป็นรวมกลุ่มของเขาเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยตามสไตล์ของเขาใช่ไหมฮะ
ส่วนในครั้งของผมเนี่ยก็คือมีการรวมกลุ่มเพิ่งจะมีการเป็นเป็นรวมกลุ่มแบบเปิดตัวอย่างเงี้ยฮะ
โดยการนำของคุณหมอวรงค์เนี่ยฮะเมื่อวันที่สิบเก้าที่ผ่านมาครับผม
ทีนี้ในส่วนของเวทีที่เกิดขึ้นที่ที่เราใช้คำว่าเวทีที่เกิดขึ้นที่ธรรมศาสต
ฉันไม่แน่ใจว่าเราควรจะควรจะอ้างถึงว่าเป็นเวทีธรรมศาสตร์หรือเปล่านะ
แต่เป็นเวทีที่ที่จัดขึ้นที่มธนะคะ
ทีนี้ก่อนที่จะมาที่ชาญค่ะที่ฉันกลับมาเป็นฟอร์ดก่อนไหมคะ
ในส่วนของการก่อตั้งกลุ่มไทยภักดีเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นคุณหมอวรงค์เนาะที่น่าจะเป็นท่านหนึ่งที่เป็นแกนแกนนำ ในส่วนของผู้ใหญ่นะคะผู้นำครับ
คิดว่าจะทำให้การขับเคลื่อนของเราอาจจะต้องอธิบายมากขึ้นไหม
ผมคิดว่าการขับเคลื่อนของคณะประชาชนปลดแอก ไม่ได้มีส่วนใดส่วนส่วนหนึ่ง ที่ไป ทำร้ายใคร
ไม่ได้มีส่วนใดส่วนหนึ่งในข้อเรียกร้องที่ต้องการหรือมีเจตนาในการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ อืม
แต่เราก็ได้เล็งเห็นเหมือนกันว่า ในการเมืองไทย แปดสิบแปด ปีที่ผ่านมาปฏิเสธไม่ได้ว่าหนึ่งในสมการทางการเมืองก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์
ซึ่งในรัฐมนุนแต่ละฉบับเนี่ยก็จะเขียนถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ไว้
สำหรับการขับเคลื่อนของเราเรายังยืนยันในข้อเรียกร้องเดิมนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหยุดคุกคามประชาชน ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ และยุบสภาภายใต้กฎกติกาที่เป็นธรรม
เราไม่ได้มีเจตนาในการล้มล้างอีกครั้ง ถ้าเราได้ไปมองดูถึงสิบข้อเรียกร้องของทางเวทีธรรมศาสตร์แล้ว
ถ้าดูเฉพาะตัวอักษรและตัวบรรทัดทั้ง สิบ ข้อ
เพียงแต่ว่าเราจะต้องอธิบายขั้นตอนว่าเราจะต้องเริ่มตรงไหน
ดังนั้นการก่อตั้งของกลุ่มไทยภักดี โดยสรุปแล้วไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการเคลื่อนไหวของคณะประชาชนปลดแอก
เรายังจะเคลื่อนไหวต่อไปเรียกร้องประชาธิปไตย
ทีนี้ในส่วนของการเกิดขึ้นของกลุ่มไทยพักดีเนี่ยนะคะ
อย่างที่บอกว่ามันจะทำให้การการขับเคลื่อนของกลุ่มที่ ชุมนุมมาก่อนเนี่ย ลำบากขึ้นในการอธิบายไหม
เพราะว่ากลุ่มไทยพักดีมีมีเป้าหมายชัดเจน
คืออาจจะมีการพูดถึงในรายละเอียดประกบกันสามข้อ

แต่ว่าในแง่ของการเกิดตั้งการตั้งกลุ่มขึ้นมาหรือแม้กระทั่งการพูดถึงชื่อกลุ่มเนี่ย
มันจะทำให้มันเป็นการนิยาม กลุ่มที่เรียกร้องฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะคะ

คือจะถูกตีความว่าแคบลงคือว่าเป็นแค่เรื่องของสถาบันไหม
เราเราห่วงว่าจะเกิดความเข้าใจในลักษณะนั้นไหม

เป็นเรื่องที่เราจะต้องเคลียร์กันให้ดีว่า

ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการขยายพระราชอำนาจของพระมหาศัตริย์ในช่วงหกปีที่ผ่านมา
แต่มันมีปัญหาหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกระจายอำนาจ
เรื่องของรัฐราชการรวมศูนย์เรื่องของรัฐสวัสดิการ
เรื่องของความเข้าเทียมทางเพศ
สิ่งเหล่านี้มันเป็นประเด็นหลายประเด็นที่เป็นปัญหาในเชิงการเมือง
และจุดมุ่งหมายของคณะประชาชนปลดแอบคือเราต้องการปลดล็อกโครงสร้างทางการเมือง
อย่างนั้นเราจะเสนอทำไมว่าจะต้องมีการร่างรัฐมนุนใหม่โดยประชาชน
เราต้องสื่อสารให้ชัดเจนว่าเรามีจุดประสงค์เพื่อต้องการระบอบประชาธิปไตย
เพื่อให้ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงอย่างเท่าเทียมกัน
ส่วนในเรื่องของสถาบันพระมหาศัตริย์เราไม่ต้องการล้มล้าง
แต่ข้อเสนอหนึ่งในการการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ถือเป็นหนึ่ง agenda ที่เราจะต้องทำให้เกิดขึ้น

การปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยคือการทำให้สถาบัน มีความสอดคล้องกับระบอบประชาธิปไตยมากขึ้น
เราลองยกตัวอย่างประเทศที่มีพระมหาศัตริย์และเป็นประชาธิปไตย
อย่างประเทศญี่ปุ่นใกล้บ้านเราเลยเอเชียประเทศอังกฤษแม่แบบของระบบรัฐสภา

เนี่ยสถาบันพระศัตริย์ได้ทรงอยู่ได้อย่างมั่นคงสถาพรอยู่ได้ เป็นที่รักของประชาชน
เพราะว่าสถาบันอยู่กับระบอบประชาธิปไตยได้
แต่ว่ารัฐบาลเผด็จการหกปีมาเนี้ยพยายามผ่านกฎหมายหลายๆฉบับ
ขึ้นตรงกับองค์พระมหาศัตริย์เองมี การออกพรกรโอนกำลังพล ให้พระมหาศัตริย์เนี่ยทรง
มีกองกำลังที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของพระองค์เองได้
อันนี้ครับคือสิ่งที่เป็นการทำลายทำร้ายสถาบันพระมหาศัตริย์
เป็นการที่ทำให้พระมศัตริย์ ออกห่างจากระบอบประชาธิปไตย

ดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลบนหลักของกฎหมาย
เราต้องการให้สถาบันพระศัตริย์อยู่กันในระบอบประชาธิปไตยได้อย่างสง่างาม